มาดูเหตุการณ์นี้ค่ะเหตุการณ์เนี้ยผู้เสียหายเขาบอกว่า
ต้องร้องผ่านสื่อด้วยแหละเพราะกลัวว่าคดีจะไม่คืบหน้า
กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะว่าคู่กรณีเป็นทหาร
แล้วก็เคยถูกขู่ถึงบ้านด้วยนะคะครับเป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่ค่ะ
ถูกทหารยศร้อยโทค่ายทหารแห่งหนึ่งในจังหวัดสงขลา
ล่วงละเมิดทางเพศครึ่งปีแล้วถ่ายคลิปขู่ด้วย
พอแม่รู้เรื่องไปแจ้งความแจ้งความปุ๊บทหารคนนี้ไปถึงบ้าน
ไปขู่ด้วยว่าทำอะไรไม่ได้หรอกเขาอะเส้นใหญ่มาก
อย่างนั้นเลยเหรอ ใช่ไงก็เลยต้องให้สื่อมาช่วยนะคะ
แล้วก็ไปร้องผ่านทางสสสงขลาด้วยนายนัชนนศรีก่อเกื้อนะคะ
คุณแม่อายุสามสิบห้าค่ะเป็นแม่บุญธรรมนะคะ
เด็กผู้หญิงผู้เสียหายก็คืออายุแค่สิบสี่เองคุณแม่เนี่ยไปร้องสอสอแล้วก็มาร้องสื่อ
ว่าถูกทหารยศร้อยโท สังกัดค่ายทหารแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา
ล่อลวงไปข่มขืนครึ่งปีแล้วอะค่ะตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา
แต่แม่เนี่ยเพิ่งรู้เมื่อเก้าสิงหาคมนี้เองเพราะครูโทรศัพท์ไปบอก
ว่าเห็นทหารขับรถไปรับลูกสาว ทีเนี้ยก็เลยตรวจสอบทะเบียนรถ
จนรู้ว่าเป็นทหารยศร้อยโท ซึ่งทหารคนนี้ทำงานในค่ายเดียวกันกับสามีด้วยนะ
สามีมียศจ่าสิบเอกค่ะ แม่เด็กบอกว่าตัวแม่เนี่ยทำงานอยู่ที่สหกรณ์ออมทรัพย์ในค่ายทหารเดียวกัน
ครับ ก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากนายทหารอีกคนนึงยศร้อยโทเป็นผู้จัดการสหกรณ์ในค่ายทหาร
จนสามารถช่วยลูกสาวพาลูกสาวกลับมาได้อะค่ะก็ต้องให้ทหารด้วยกันช่วย
ลูกสาวก็เลยเล่าให้แม่ฟัง ว่าถูกทหารพาไปข่มขืนในรีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอจะนะ
ทหารคนนี้ยดร้อยโทนะคะแล้วก็ล่อลวงไปข่มขืนหลายครั้งเลย
ล่อลวงไปข่มขืนถึงในบ้านพักในค่ายทหารนะคะ แล้วไม่ใช่ข่มขืนอย่างเดียว
ทำร้ายร่างกายเธอด้วยเอาสายเคเบิ้ลเนี่ยรัดข้อมือ เอาผ้าอุดปาก
ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็ข่มขู่พอแม่รู้เรื่องก็ไปแจ้งความค่ะ
ที่สพนาทวีแล้วก็พาลูกสาวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีกับนายทหารคนนี้นะคะ
แต่คุณผู้ชมพอแม่ไปแจ้งความแล้วเนี่ยนะ
ปรากฏว่าถูกขู่ถึงบ้านเลยบอกว่าเนี่ยเขาเส้นใยนะ
ทำอะไรเขาก็ไม่ได้นะลูกสาวนี่กลัวมากนะ
แม่บอกต้องแจ้งสามีให้กลับมาบ้าน
ทีนี้ปัญหาที่ตามมาก็คือพอสามีกลับมาบ้าน
ก็ทะเลาะกันก็แยกย้ายกันไป กลางดึกสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
นั่งดื่มเบียร์อยู่หน้าบ้านพักของเพื่อนในค่ายทหารนี่แหละ
ปรากฏว่าทหารคู่กรณีอะค่ะที่แม่ไปแจ้งความเอาไว้ว่ามาข่มขืนลูกอะ
มาหา ถือปืนมาด้วยอะ แล้วยิงใส่สองนัด
กระสุนถากเข้าที่ตัวแล้วก็เดินปรีมาจะยิงสามีซ้ำ
ทีนี้ค่ะตัวสามีชักปืนขึ้นมายิงลงพื้นไปสองนัดเพื่อป้องกันตัว
แล้วก็วิ่งหนีไปแจ้งความที่สพนาทวีแต่ปรากฏว่าเหตุการณ์เนี้ย
สามีถูกตั้งกรรมการสอบ ถูกสั่งขังตั้งเจ็ดวัน
ข้อหาก็คือยิงปืนในค่ายทหารแล้วก็ถูกพักราชการ
กว่าคดีจะแล้วเสร็จแม่บอกว่าอ้าวก็สามีป้องกันตัวครับ
ทหารที่เป็นคู่กรณีที่ถูกแจ้งความมันเอาปืนมาขู่อะ
กลายเป็นว่าสามีถูกตั้งกรรมการสอบสามีถูกสั่งขังตั้งเจ็ดวัน
ตอนนี้กลายเป็นโรคเครียดโรคซึมเศร้าเคยจะแขวนคอตายด้วยซ้ำอะค่ะ
ต้องพาไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลจิตเวช
ส่วนลูกสาวที่เป็นผู้เสียหายตอนนี้อายมากนะคะ
ถึงขั้นไม่กล้าไปเรียนหนังสือคุณผู้ชมลาออกจากโรงเรียน
ต้องย้ายนู่นไปเรียนจังหวัดอื่นแล้วต้องให้ยายดูแลค่ะ ครับ
ก่อนหน้านี้คุณแม่เล่าให้ฟังว่านายทหารคู่กรณีคนนี้
เจรจากับแม่ไกล่เกลี่ยว่ายอมความได้ไหม
จ่ายค่าเสียหายเดี๋ยวจ่ายเงินให้ห้าแสนเลย
แล้วก็ให้ที่ดินแปลงหนึ่งราคาแปดแสนแต่แม่บอกว่า
ไม่รับเงินไม่รับทรัพย์สินอะไรทั้งนั้นจะขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
ลิปวิดีโอแล้วก็ภาพโป๊ของลูกสาวเอาไว้ค่ะไว้ข่มขู่ให้เวลาที่ลูกสาวไม่ยอมไปอะค่ะไม่ยอมไปก็

เนี่ยถ้าไม่ยอมไปกับเขาอะเขาก็จะแพร่ลงเน็ตนะคะ แล้วลูกสาวก็ได้เล่าให้ฟังตอนที่สอบจาก กับสหวิชาชีพ
ว่าเขาได้เอาสายไฟหนวดกุ้งอะค่ะรัดมือแล้วก็เอาผ้าปิดปากไม่ใช่ค่ะให้เรายอมความซะในขั้นขั้นต้นนั้นคือเขาเสนอเงินมาครั้งแรกกันหนึ่งแสน
ทีนี้ค่ะทางด้านของพันโทพานุวัฒน์สุคลทเดช
ผู้บังคับกองพันฐานราบที่สามกรมฐานราบที่ห้าหรือรห้าพันสามนะคะ
ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของทหารคู่กรณีที่ถูกคุณแม่แจ้งความดำเนินคดีเอาไว้ค่ะ

ผู้บังคับบัญชารู้เรื่องนี้แล้วจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ก่อนหน้านี้เสนอผู้บังคับบัญชาให้ทหารคู่กรณีนายนี้พักราชการเอาไว้ก่อน
แต่คำสั่งมันยังไม่มา รอคำสั่งอนุมัติ
นายทหารคนนี้ก็เลยยังปฏิบัติหน้าที่ได้ตามปกติ รอคำสั่งอยู่
ส่วนทั้งสองฝ่ายก็ให้ย้ายออกจากบ้านพักในค่ายทหารไปแล้ว
ฝ่ายร้อยโทคู่กรณีไปแจ้งความกลับจ่าสิบเอกซึ่งเป็นพ่อของเด็กผู้หญิงผู้เสียหายอะค่ะ
เรื่องของการยิงปืนข่มครู พ่อของเด็กก็เลยถูกเนี่ยถูกตั้งกรรมการสอบ
ถูกสั่งขังเจ็ดวันก็เพราะว่าทหารร้อยโทคู่กรณีเนี่ยเขาไปแจ้งความเอาไว้
ออกจากบ้านพักครับก็เนื่องจากคดีที่ยิงกันเนี่ยครับ
มันมีแสดงว่าเป็น ต่างกรรมต่างวาระเป็นสองคดีแล้วนะ
ครับใช่ครับที่ที่ต้องไล่ออกจากบ้านพักทั้งสองคน
เพราะว่าคดีที่ยิงกันครับสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น
ก็ต้องให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายนะครับที่ที่ที่ศาลจะต้องพิจารณาดำเนินการต่อ
เรื่องนี้เนี่ยผมให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายตั้งแต่ทราบในขั้นต้นมาแล้วนะครับ
เพราะว่า ทางทางผู้เสียหายจะไปแจ้งความผมก็ไม่ได้ขัดข้องนะครับ
ทางพนักงานสอบสวนจะขอตัวใครไปสอบถามไปสอบสวนเพิ่มเติมผมก็ให้ไปครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าครอบครัวของเด็กผู้หญิงวัยสิบสี่ผู้เสียหายก็อยู่ในบ้านพักในค่ายทหารไม่ได้แล้วด้วย

ต้องออกไปด้วยทั้งที่เขาก็บอกว่าเขาก็ยิงปืนลงพื้นนะเพื่อป้องกันตัว
เพราะว่าทหารที่เป็นผู้ต้องหาที่ไปแจ้งความเอาไว้ว่ามาข่มขืนลูกสาวเขาอะ

แล้วมูลเหตุมันมาจากเรื่องที่ลูกสาวเขาถูกข่มขืน

คือก็ให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายก็ถูกต้องแหละครับ
แต่ว่า ก็ ขอความกรุณาท่านผู้บังคับบัญชาหรือว่าฝ่ายที่เป็นฝ่ายที่ต้องมาดำเนินคดีตามกฎหมายเนี่ย ค่ะ

เพราะยังไงเด็กก็อายุเท่าไหร่เอง

ต้องมาถูกข่มขืนก็ทำชำเหล่าแบบนี้
ทีนี้ค่ะเราก็เลยไปคุยกับทางตำรวจนะคะว่าเรื่องนี้ตกลงมันแบ่งเป็นความรับผิดชอบอะไรยังไงบ้าง
พันธุ์ตำรวจรีนราธิปเรืองศรีสารวัตรสอบสวนสพนาทวีบอกว่า
แยกเป็นสองเรื่องนะคะ
ก็คือคดีที่ทางตำรวจรับผิดชอบเป็นคดีความผิดทางเพศ

แจ้งข้อหากับทหารยศร้อยโทไปแล้วก็คือพรากผู้เยาว์

ข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
นำตัวไปฝักขังที่สารทหารเรียบร้อยแล้ว
แต่เขาประกันตัวออกมา

ตำรวจบอกว่าในส่วนของตำรวจก็ต้องรอผลตรวจร่างกายของคุณหมอ
จากโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ด้วยนะคะว่าเด็กผู้หญิง
มีผลตรวจออกมาเป็นยังไงบ้าง

ละเอียดทางคดีตำรวจบอกว่าขอให้แค่นี้ได้ไหม

ไม่เสียรูปคดีส่วนเรื่องทางทหาร

ก็รอผลการตรวจพิสูจน์จากเด็กก่อน